ตอนนี้มีการปรับรูปแบบใหม่

แจกหนักมาก
พี่เบียร์แม่เพิ่งหายจากโควิด

พอมีผัวมึงก็ออกไปอยู่นอกบ้าน
เสร็จแล้วมึงก็เข้ามาสั่งสั่งสั่งสั่งสั่งคนโน้นเขาอะ

เฮียตายแล้วลูก

อยู่ปุ๊บมันมีเสียงเข้ามาที่หูข้างซ้ายว่า

เสียดายที่ว่าเราไม่ได้ให้อภัยกัน
จนกระทั่งว่าตายจากกันไป
เดี๋ยวหนูจะต้องไปเจอกับหลงจู้ปริศนาของเรา
ครูม้าเนี่ยไม่ใช่ผู้ชาย นะจะเลือกรับราคาจำนำ

หนูเลือกเบอร์ สวัสดีครับ
ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงรับจำนำแห่งความหันศา

พบกับผมชายามิชัยและน้องเบ้นพรชิตานะครับ

หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้
ราคาดีๆ ไม่มีดอกเบี้ย
ในเกมรับจำนำ

อย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้มีการปรับรูปแบบใหม่
เพื่อเอาใจชาวจำนำทุกท่าน

พี่คะลุ้นเยอะมากแจกหนักมาก
ผู้รับจำนำของเรากลับบ้านไปกระเป๋าใหญ่มาก

สะสมเงินจำนำแบบใหม่
รวมถึงแจ็คพอร์ตแบบใหม่ด้วยค่ะ
อาจจะนะอาจจะ
ได้เงินจำนำกลับบ้านไปกว่าครึ่งแสน
และต้องบอกว่าผู้จำนำของเราวันนี้

มีพี่ชายที่รักกันมาก
แต่แล้ววันหนึ่งก็ทะเลาะกันเรื่องที่แบบ

ที่อยากบอกในวันที่เธอจากไปค่ะ

อะไร

ก็หมอบอกว่าปอดฉันยังมีปัญหาอยู่

ไอ้เรื่องแค่นี้ทำไมมันมีปัญหากันนักวะเนี่ย
กูก็ดูแม่อยู่ทุกวันอยู่แล้วอะ

พอมีผัวมึงก็ออกไปอยู่นอกบ้าน

สั่งสั่งสั่งสั่งคนโน้นเขาอะ มึงบอกว่ามึงเป็นห่วงแม่ ดีแต่ปากนะเด้ถ้ามึง
ขาดกันเลยเว้ย มึงพูดเองนะไอพี่เบียร์ เออกูตายมึงก็ไม่ต้องมาเผาผีกูไป เออไม่ต้องมาเผาผีกันเลย ไปเด้ไปไป กูเกลียดมึง
ยังไม่คุยกับพี่เบียร์อีกเหรอ?
ก็มันบอกตัดพี่ตัดน้องกับหนู
แถมยังบอกว่าไม่ต้องไปเผาผีกันอีก

ขนาดไปบ้านแม่เจอกันมันยังไม่มองหน้าหนูเลย
พี่น้องเหมือนแขนขาลูกผัวเหมือนเสื้อผ้า
เสื้อผ้าขาดเนี่ยเรายังหาผ้าห่มได้นะ
แต่เราตัดพี่ตัดน้องกันไม่ได้หรอก

มีอะไรก็รีบไปคุยรีบไปเคลียร์กันซะ

งั้นเอาไว้เดี๋ยวหนูไปบ้านแม่เข้าไปง้อพี่เบียร์แล้วกัน
เราเนี่ย ผัดวันประกันพรุ่งอีกแล้วนะ

พรุ่งนี้เบียร์จะตาย

พี่หลง

เมื่อกี้พี่หลงได้พูดอะไรหรือเปล่าอะ เปล่า

เหรอ

ย
พี่เพียตายแล้ว

ทำไมอะพี่หลง ทำไมพี่เมียทำแบบนี้อะพี่เมียทิ้ง
ไปได้ไงอะทำไมอะ
พี่เบียร์ฉันขอโทษ ฉันขอ
พี่เบียร์ พี่เบียร์

แต่ฉันไม่ไว้แบบนี้อะฉันขอโทษ

พี่เมีย

พี่เบียร์กลับมาหนูก่อน
มันเป็นลางใช่ไหมพี่อันนั้น เป็นลาง
ที่เขาบอกกันว่าเวลาจะก้าวขาลงจากบ้าน
อย่าพูดอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นรางสังหรณ์เป็นรางไม่ดี
แต่พี่ได้อะไรจากละครเรื่องนี้รู้ไหม
สิ่งหนึ่งเลยที่ได้เนี่ยนะครับก็คือ

เพราะเราอาจจะไม่มีโอกาสได้บอกกับคนที่เรารักอีกต่อไป

สวัสดีค่ะ
โบ สวัสดีค่ะ

จริงแล้วเนี่ยในความสัมพันธ์ของหนูกับพี่ชายอะลูก

ทะเลาะกันบ่อยไหมหรือรักกันมาก
รักกันมากน้อยมากทะเลาะกันก็แป๊บเดียวหนูก็จะแบบขอโทษนะ

แล้วตอนนั้นเราไปคุยกับเขาถึงบ้านเลย

มีประโยคนึงถามว่าทำไมอะโกรธเราแล้วเหรอ

เขาก็บอกว่าเออกูเกลียดมึง

ไม่ต้องเป็นพี่น้องกันตายก็ไม่ต้องมาเผาผี

แล้วก็ผ่าจากตรงนั้นสองเดือน

เดือน กี่ปี มาแล้วเนี่ยเรื่องนี้กี่ปีมา แล้ว
ถ้าตอนนับเอาตอนพี่เบียร์เสียเนี่ย

นั่งอยู่ปุ๊บมันมีเสียงเข้ามาที่หูข้างซ้ายว่า

หนูก็เลยไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริง

เอ๊ะหรือว่าเราจะโทรไปบอกใคร ดีเออ ตอนนี้เลย

ถ้าบอกไปมันก็ต้องหาว่าเราแช่งมันสิวะอะไรอย่าง

พี่ชายคนโตส่งไลน์มาเฉยๆเป็น

เท่านั้นเลยหนูรู้ว่านึกถึงเสียงที่มาบอกเมื่อวาน

หนูก็รีบโทรไปบอกพ่อบอกพี่ตังนะ

เอาออกมาไม่ได้นะเพราะว่ามีคนมาบอกหนูว่า

โทรโทรโคไปโคมาพี่สะใภ้

มันเป็นช่วงเวลาแค่ประมาณไม่ถึงชั่วโมง

ภาพสุดท้ายก็คือเป็นภาพเขานอนปั๊มหัวใจอยู่ในห้อง

เขาเสียชีวิตด้วยอะไร เออหมอชนะ

โบ แล้วมาหาบ้างไหมฝันเห็นอะไรบ้างไหม
มีฝันเห็นค่ะในฝันหนูเห็นว่าไปอยู่ในบ้านอะไรหลังนึง
แล้วตรงกลางบ้านนะคะมีศพวางอยู่เขามีคนเรียกโบว่าโบไปลดน้ำศพ
โบก็ร้องไห้แล้วก็บอกว่าโบไม่กล้าไปรถหรอก
แล้วมันมามันก็มายิ้มให้กอดหนู แล้วก็จูงมือหนูไปรดน้ำศพตัวเองที่อยู่ใต้ถุนบ้าน
เหมือนว่าบอกให้รู้แล้วว่าพี่อโหสิกรรมให้นะ
ตอนนี้เรายังรู้สึกมีอะไรค้างอยู่ในใจเราไหมคะ?
พี่อาจจะรอด แล้วก็เสียใจที่เราไม่ได้ให้ อืม
จนกระทั่งว่าตายจากกันไปมันเป็นสิ่งที่เราคาใจค่ะ
ผมว่าพี่เบียร์เนี่ยไปสบายมากเลย

เพราะว่าเขาไม่เคยโทรกลับมาบอกว่าเขาขาดนู่นขาดนี่

แหม หลงอย่าหลบนะ

ใช่เป็นกำลังใจที่สำคัญมากไม่งั้นคนนี้จะรู้สึกผิดตลอดเลยนะ

ไหนๆก็พูดแล้วพูดเรื่องคุณกันเลยดีกว่า

จีบกันยังไงก่อนสองคนนี้เห็นว่าวิธีจีบไม่ธรรมดา

เขาเป็นนักร้องเขาร้องเพลงอยู่บนเวที

ผมก็เป็นคนคอยใส่เพลง

ผมก็พิมพ์ไปในเขียนเนื้อเป็นเนื้อเพลง

ก็ต้องง้อดิเขาสวยผมจะไม่ไม่ง้อได้ไงอะ โอ้ย บอกรักเมียล่าสุดเมื่อไหร่?
น่ารักมากเลยคู่นี้เนาะคือเขาทันกันหนัก จริง

พูดตลอดมีแต่เขาไม่เคยพูด

นะ

อยากได้เงินไปเอ่อไฟ

กำลังจะขอค่ะแต่ยังไม่มีตังค์ซื้อสายไฟค่ะ
คือว่าสายของ ถนนหลวงอะ
อยู่ไกลจากบ้านประมาณห้าร้อยเมตร
เสาไฟเขาก็เลยไม่เข้าถนนซอยมาให้
เราก็ต้องลากสายไฟไปหาถนนหลวง

เอาล่ะของที่โบเอามาจำนำกับทางรายการในวันนี้
หากนำไปตีราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาท
ซึ่งคุณโบใส่ติดตัวอยู่ตลอดเวลา
เพราะเป็นเหมือนตัวแทนของพี่ชาย
และก่อนจะถูกเอามาจำนำในวันนี้
สร้อยเส้นนี้ก็เกือบจะหลุดมือเป็นของคนอื่นไปแล้ว

เรามาฟังเรื่องราวจากปากของคุณโบกันดีกว่า
แล้วสร้อยนี้คุณได้แต่ใดมา

พอเวลาเราเอาของมาเราจะเอามาเป็นลัง
แล้วมันมาในรังสินค้าญี่ปุ่น
ซึ่งเส้นนี้จริงๆแล้วมันเกือบจะ

อ้าว เพราะว่าหนูถือคติว่าของดีมีไว้ขาย
คือเข้ามาขายที่แรกหนูดูอะไรไม่เป็นเลย

ทีนี้ว่าคนนี้เขาซื้อแบบเหมือนเอาไปขาย
ถ้าราคาซื้อขายจริงมันอยู่ที่เท่าไหร่วิ
น่าจะพันกว่าบาทค่ะ มันน้ำหนักมันน้อย
เราก็รู้สึกว่ามันเป็นของมีคุณค่าอันนี้
ถูกครับเดี๋ยวหนูจะต้องไปเจอกับหลงจู้ปริศนาของเรา
เราจะมีตัวหลงจุ้มมาถึงสาม ท่าน ด้วยกันสาม คน
แล้วสามคนนี้นะคะก็ให้ราคาไม่เท่ากัน
ถ้าโบเลือกคนไหนเงินจำนำที่เขาให้มาก็จะเป็นของโบทันที
แล้วก็จะมีผลในรอบต่อไปด้วยนะ อ่า ถูกครับ
นี่แหละครับคือโฉมหน้าของหลงจู้ปริศนาที่จะมาตีราคาจำนำในวันนี้
แล้วใครล่ะที่จะใจปั้มให้ราคาจำนำสูงสุด
จากการดูสร้อยของน้องโบ เป็นสร้อยพิงโกค่ะ หน้าชมพู
มาจำนำกับพี่ได้เลยนะคะพี่รับจำนำค่ะ

เขาอาจจะต้องกดราคาเพื่อให้มี
ผ่านไปแล้วหนึ่งท่าน มาดูหลงจู้ท่านที่สองครับ

ผมหนึ่งนะครับ หรือว่าพี่หนึ่งเนาะนะครับ

ในชีวิตของพี่เนี่ยสร้างบ้านมาร้อยกว่าหลังแล้ว
แล้วผมเห็นสร้อยโบสวยมากเลยเนาะอยากได้นะครับอยากได้
อยากจะได้ไปให้แฟนว่างั้นเถอะ นะครับ แล้วก็
ถ้าคุณโบจะจำนำเนาะผมรับจำนำผมให้ราคาดีนะครับ
ยังไงอย่าลืมผมเนาะผมอยากได้จริงๆนะครับคุณโบ

เป็นไงคะคนนี้โง่เฮงดีไหม โงเฮงเขาดี
ตาเขาชี้อย่างนี้แสดงว่าเขาต้องเป็นคนมีตังค์
มือเขาจะซับไม่รั่วไหล ยิ่งพอเอาไปให้แฟนแล้วเนาะ
ของอะไรที่ขึ้นชื่อว่าแฟนเออเขาน่าจะให้เราเยอะ
นาท่านสุดท้ายครับ สวัสดีครับน้องโบคูม้านะครับ
โดยการสอนคลาสปั่นจักรยานนะครับแล้วก็คลาสกิจกรรมเต้นต่างๆนะครับ
ครูมาได้ฟังเรื่องราวของน้องโบแล้วรู้สึกเห็นใจน้องโบนะครับ
แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะช่วยเหลือน้องโบมากนะครับ
ยังไงนะครับครูช่วยได้นะครับ

ลักษณะหนูตอนนี้หนูไม่ได้เห็นซิกแพคมานานมากแล้ว

เขาดูภูมิฐานดีนะคะ

นี่คือไม่ได้ไม่ได้วิเคราะห์อะไรนะหมั่นไส้เมียตัวเอง

คิดว่าใครน่าจะให้ราคาดีที่สุด
หนูมองว่าคนที่สองอะค่ะพี่หนึ่ง
เพราะว่าพี่หนึ่งซื้อไปให้แฟนเนาะ
พอของให้แฟนมีมูลค่าทางใจอะไรทำนองเนี้ย
ถ้าเกิดเวลาฉันให้เธอปุ๊บหนูอยากฟังราคาแล้ว
ซื้อมาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย

เขาชอบเครื่องประดับ
พอเขาชอบเขาจะให้ราคาสูง อ๋อ

คนที่ให้ราคาสูงสุดให้อยู่ที่ เจ็ดพัน บาท

ราคาอยู่ที่ สามพัน บาท
วิเคราะห์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
จากหลงจู้ปริศนาท่านไหนครับ
หนูเลือกเบอร์สองคุณหนึ่งค่ะ

ถ้าซื้อไปให้แฟนแล้วเขาเป็นคนที่แบบว่าเขามีตังค์
ของให้แฟนมันต้องมีมูลค่ามันต้องมันถึงจะแบบโอเคถึงจะดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
หลงจู้หมายเลขสองนะฮะที่โดนเลือกไปนะครับ
แต่ผมจะเปิดราคาของหลงจู้หมายเลขหนึ่งให้ดูกันก่อน
ไปดูราคาของพี่เจี๊ยบกันครับว่าเขาให้ราคาเท่าไหร่ครับ
สำหรับสร้อยเส้นนี้นะคะ มีคุณค่าทางจิตใจของน้องโบ
พี่ให้ราคา สี่พันเจ็ดร้อย บาทค่ะ

เราอะ แปลว่าพี่เจี๊ยบนี่คืออยู่ตรงกลาง
ตอนนี้นะเหลือแค่สูงสุด เจ็ดพัน กับต่ำสุด สามพัน
เรามาดูเลยดีกว่าว่าหลงจู้ที่คุณโบเลือกเอาไว้หมายเลขสองนะครับ
ราคาจำนำอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
แล้วจะดูว่ามันเหมือนไม่มีอะไรนะครับ
แต่ว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมให้ราคาดีมากเลย

ถ้าซื้อไปให้แฟนของให้แฟนมันต้องมีมูลค่ามันถึงจะดี

เจ็ดพัน บาทไปเลยครับ

ดังนั้นครูให้ราคาดีมากๆนะครับ

คุณพอใจกับราคาจำนำนี้ไหมครับที่ได้ไป

ถ้าพอใจขอเชิญคุณโบ

รับจำนำ

ก็รับเงินจำนำไปก่อนเลย เจ็ดพัน บาท

นะคะแต่ว่าคุณโบจะสามารถสะสมเงินจำนำเพิ่มได้อีกนะคะ

มันจะเบิ้ลขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวในช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
ยักษ์วัดแจ้งทะเลาะกับยักษ์วัดโพ

ฮะ ยักษ์วัดโพมาเกิด
โอ้โหยักษ์วัดแจก
ประจันบาน
กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำนะครับ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนเช่นเคย
ตอบคำถามไถ่ของจำนวน สาม ข้อ

ถือว่าไถ่ของสำเร็จ
ถามข้อที่หนึ่งจะมีมูลค่าเท่ากับเงินจำนำ

และจะถูกเบิ้ลขึ้นอีกหนึ่งเท่า

แบบทวีคูณกันไปเลย

แล้วก็ได้รับเงินจำนำจากทางรายการไปก่อนแล้ว
เจ็ดพัน บาท

ถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งครับ
คำถามไถ่ของข้อที่หนึ่งนี้

เท่ากับเงินจำนำที่ได้รับไปในช่วงที่แล้ว
ตอบถูกก็รับไปเลย
คนนี้เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดไหมครับ?

เราเชื่อว่าต้องรู้จักสองคนนี้แน่นอน

แก เขาเรียกเป็น ยักษ์วัดแจ้งวัดโพ รู้จัก
รู้จัก ใช่ไหม แจ็ควัดแจ้งแจ็ควัดโพที่ลูกชอบดูไง

ตอนแรกซี้กันค่ะแล้วก็ต่อมาทะเลาะกันแล้วก็ไม่ถูกกัน
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งถามว่า
ยักษ์วัดโพด้วยเรื่องอะไร ข้อหนึ่ง อวดอิทธิฤทธิ์
ข้อสองแย่งสาว
ข้อสามยืมเงินแล้วไม่คืน
หนูร้องเพลงได้ ลูกเปิดเพลงบ่อยมาก
ฮะ ยักษ์วัดโพมาเกิดโอ้โหยักษ์วัดแจ้ง

ยืมเงินแล้วก็ไม่ใช้เฮ้ยยืมเงินแล้วก็ไม่ใช้
ยักษ์อะไรอุดเก่งสิ้นดี
เฉยเลยพี่เอดูดิ แล้วข้ออื่นเป็นไปไม่ได้หรอ ดู

ยักษ์สองตนนี้ตีกันจนที่ว่าเกิดท่าเตียนขึ้นมา

หรือว่าแย่งสาวหรือ เปล่า เออ เขาแย่งสาวไหม
แย่งไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าผู้หญิงที่สวยที่สุดเนี่ย

หนูเชื่อเพลงค่ะเพราะว่าเพลงเขาเล่าประวัติไปหมดแล้ว

ข้อสามยืมเงินแล้วไม่คืนค่ะ

แม่อุตส่าห์มั่นใจแล้วแท้ๆ
แต่ตาหลงนะสิ ดันมาขาดซะนี่
แล้วตกลงยักษ์สองตนนี้เขาทะเลาะกันเรื่องอะไรกันแน่
มาฟังเหตุผลพร้อมๆกันเลยครับ

ตามตำนานเป็นแบบนี้เขาบอกว่า
ยักษ์วัดโพเนี่ยนะเป็นเพื่อนกันกับยักษ์วัดแจ้ง

ยักษ์วัดโพข้ามแม่น้ำไป
แล้วไปขอยืมเงินจากยักษ์วัดแจ้งมา

ไปทวงทีไรก็ไม่ คืนไม่คืน

จนต้นไม้เนี่ยล้มระเนละนาด
พังพิราบพนาศูนย์ไปเลยในตอนนั้นนะครับ
เขาบอกว่าเปรียบเทียบเหมือนราบเป็นหน้ากอง
ก็เลยกลายเป็นที่มาตรงที่ตีกันนั่นแหละคือท่าเตียน
เมื่อพระอิศวรทรงทราบเหตุวิวาทนะคะที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนเสียหาย
จึงลงโทษยักษ์ทั้งสองฝ่ายให้ กลายเป็นหิน ใช่
ยักษ์วัดโพเฝ้าพระอุโบสถนะคะ
ส่วนยักษ์วัดแจ้งเฝ้าพระวิหารนั่นเอง
นะคะ นับตั้งแต่นั้นยักษ์ทั้งสองฝั่งก็ยังไม่ทะเลาะกันอีกเลยนั่น
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าเขาคืนเงินกันหรือยัง
มันเป็นปริศนาธรรมที่เราต้องค้นต่อแล้วล่ะ
คำถามไปแล้วหนึ่งข้อนะคะตอบถูกหนึ่งข้อ
มีเงินจำนำสะสม เจ็ดพัน บา
ไปกันต่อเลยเข้าสู่คำถามถ่ายของ

กละครที่ชื่นชอบบ้างไหม แฟนชอบพี่เวียค่ะ
ใครบอกเธอ เขาบอกว่าเขาหน้าเหมือนเวีย ใครพูดใครพูดบอกว่าเราเหมือนเวียใครบอกบอกมา

ละครโทรทัศน์เปิดอยู่เงี้ยเธอเธอเธอเธอ

โบก็เล่นกับเขาเอาเท้าสะกิดเขานิดหน่อย
ถ้าเป็นทางด้านนักร้องก็จะชอบพี่เอค่ะ

ติดตามตลอดที่พี่เอร้องเพลงอะไรนะเธออัลบั้มแรกอะ

พระเอกใน

มาเข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สองถามว่า
ใครหนุ่มที่สุด

ข้อหนึ่ง หนุ่มกัญชัย
ข้อสอง หนุ่มสอนราม
ข้อสามหนุ่มคงกระพัน

ข้อสี่หนุ่มชัยยา
ฮะ

พี่หลงเขาจำได้ว่าเคยเกณฑ์ทหารรุ่นเดียวกับพี่

พี่เอเขาไม่โดนทหารเพราะว่าหน้าอกเขาไม่ถึง

อันนี้หนูว่าพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ย น่าจะมีอายุ เนาะเยอะที่สุดพี่หนุ่มกรรชัย เนี่ยตัดออกไปเลยอ่า มีอายุพี่หนุ่มกรรชัยน่าจะแก่
หนุ่มสอนรามเนี่ยเกณฑ์ทหารหลังพี่ปีนึง

เขาน่าจะเป็นอายุน้อยที่สุดเพราะว่าดูจากนามสกุลเขา

หนูเลือกพี่หนุ่มคงกระพันธ์ค่ะ
เพราะว่าเขามาทำรายการคนค้นคนอะไรตอนหลังนี้ด้วยใช่ไหม

พี่หนุ่มคงกระพันค่ะ ข้อสาม

หนุ่มนี้ใครหนอที่จะหนุ่มที่สุด
หากตอบถูกก็จะได้เบิ้ลเงินจำนำเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
และไถ่สร้อยเส้นนี้กลับบ้านได้สำเร็จ

ตอนนี้นะณปัจจุบันอายุสี่สิบเก้าเต็ม
พี่หนุ่มกัญชัยห้าสิบสี่ปีนะครับ
หนุ่มคงกระพันห้าสิบปี

ตอนนี้เราตอบสองข้อตอบถูกไปหนึ่งข้อนะคะ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามเลยครับ

คุณหลงเลี้ยงสัตว์บ้างไหมครับ เลี้ยงค่ะเลี้ยงเลี้ยงหมาแล้วก็เลี้ยงปลา
หลายๆคนไม่ใช่เลี้ยงแค่หมาแมวบางคน ไป เออปลานกอะไรเงี้ยแต่ว่าบางคนก็จะไปแบบตัวอะไรแปลกๆไง มีสัตว์เลื้อยคลานมีอะไรอะไรบ้างถ้าเป็นเทปลา พี่เลี้ยงนก อืม

มีเหยี่ยวด้วยมีปีกด้วยอย่างเงี้ย โอ้ทุกอย่างอยู่ใน

สัตว์ในวรรณคดีทำไมเธอไม่เลี้ยงม้านิลมังกรอะ

ผมว่าให้เลือกได้ผมก็เรียกเลือกม้านิลมังกร

เอาไปลำระบำม้า

เราก็ไม่ต้องไปไกลดีกว่า มาพูดถึงม้าดินมังกรกันดีกว่าคุณ ค่ะ
คำถามไถ่ของข้อที่สามถามว่า
ม้านินมังกรเป็นเพศอะไร

ข้อสามกระเทย
อยากจะขอโทษคุณครูภาษาไทยที่เคารพรัก
ที่ตอนเรียนประถมไม่ได้ตั้งใจฟังวรรณคดีของครูเลย

รูป นี้ เอาเธอดูสิ เขามีปิกาจูไหม

เพราะหนูดูแล้วเขากรีดอายแต่เขามีหนวด เออจริง กรีดอายไลเนอร์แต่ว่ามีหนวดใช่ไหมมีหนวดใช
เขามีความย้อนแย้งในตัวเองเขาดูสับสนทางเพศ

ตอบแล้วนะข้อสามกระเทยค่ะ
คุณถ้าสมมุตินะว่ามันพลาดไปข้อนี้
แล้วเนี่ยเสียดายไหม
ถามว่าเสียดายไหมทั้งเสียดายทั้งเสียใจค่ะ
เพราะว่าเป็นของที่มีคุณค่าทางใจด้วย
แต่ก็จะยอมรับค่ะเพราะว่าหนูก็คิดว่าหนูก็ทำเต็มที่

มา ตอบมาแล้วนะครับว่าข้อสามกระเทย

ม้านิลมังกรจะเป็นเพศอะไรกันแน่ สุนทรภู่เขาเคยแต่งกลอนเอาไว้ด้วยล่ะครับ
แต่ไม่รู้ในหลักสูตรภาษาไทยเขามีบอกหรือเปล่า แล้วสร้อยเส้นนี้จะได้กลับบ้านหรือไม่
ต้องมาเอาใจช่วยกันล่ะครับ ถูกครับ ความจริงแล้วม้านิลมังกรเป็นกระเทยจริงๆครับ
เนื่องจากว่าสุนทรผู้เนี่ยนะครับท่านเขียนกรอนไว้ว่า
ม้าตัวนี้ดีจ้านเจียวหลานเอ๋ย
เป็นกระเทยเขี้ยวเพชรไม่เข็ดขาม
จับไว้ขี่สง่ากล้าสงคราม
จะได้ตามบิตุเรศไปเขตทัน

โอ้คำว่ากระเทยในที่นี้ของสุนทรภู่นะคะ

ไม่สามารถผสมพันธุ์มีลูกต่อไปได้อีก

ตอบคำถามไปแล้วสามข้อ

รับเงินจำนำไป หนึ่งหมื่นสี่พัน

และที่สำคัญนะครับไถ่ของสำเร็จ

จากช่วงที่แล้วได้ไป เจ็ดพัน บาท
ช่วงนี้อีก หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
ตอนนี้นะคะมีเงินสะสมรวม สองหมื่นหนึ่งพัน บาท
โอ้โห

ต้องบอกว่าช่วงหน้า แจ็คพอตของเรา เออ

แสนจะได้กลับไปหรือเปล่าสักครู่ค่ะ

อย่างน้อยมันก็ต้องถูกศูนย์สักตัวหนึ่งหรอมั้ง
ถูกต้องหรือไม่ไปดูกันครับ

เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเกมรับจำนำแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วตอนนี้นะคะคุณโบก็มีเงินสะสมอยู่แล้วนะคะ
สองหมื่นหนึ่งพัน บาท

ล่าสุดนะคะที่ว่าพ่อเป็นโควิดเข้าโรงพยาบาล
พ่อนี่คือจะอาการหนักสุดลงปอดหนัก

และตอนที่เราไปคือเขาก็จะมีหลงจู้ในนั้นถูกป่ะ
เขาจะตีราคาของจำนำให้กับเรา
พอไปแล้วบางทีเขาตีราคามาอย่างนี้

มีไหมเป็นไหม มากที่สุด เป็นค่ะเราก็อยากจะได้ สูง
สูงใช่เพื่อที่ว่าจะได้ cover ค่าใช้จ่าย
เดี๋ยววันนี้ลองสวมบทเป็นหลงจู้ดูบ้าง
ดูนะว่าราคาชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่

ได้รับเงินกลับบ้านไป ห้าหมื่น บาททันที

แจ็คพอตของจำนำโชค
ทางรายการได้เฟ้นหาสารพัดสิ่งของ
ไปให้หลงจู้โรงรับจำนำตัวจริง
หรือผู้เชี่ยวชาญตีราคาจำนำให้
ผู้จำนำจะต้องทายราคาจำนำให้ถูกต้อง
โดยเราจะมีคำใบ้เป็นตัวเลขห้าหลัก

และเรียงเป็นราคาจำนำของของชิ้นนั้น
หากเรียงถูกแจ็คพอตแตกรับไปเลย

เราให้ตำแหน่งที่ถูกตำแหน่งละ สามพัน บาทครับ
และของจำนำโชคในวันนี้
เป็นของที่คุณผู้ชมคุ้นตาเป็นอย่างดีเลยแหละครับ
นั่นก็คือ ชามตราไก่ของดีเมืองลำปาง
แต่เกมรับจำนำหามาทั้งที
ไม่ใช่ชามตราไก่ธรรมดาอย่างแน่นอน

ใส่ก๋วยเตี๋ยวกินอร่อยขึ้นหรือเปล่า
มาฟังข้อมูลจากคุณเบนกันเลยครับ
แล้วนี่ก็คือของจำนำโชคครับ
เขาเรียกว่าอะไรเบ้น

นี่ทั้งหมดนี่ก็คือเก้าใบ

เป็นของที่ใช้มาแล้ว ห้าสิบ ปี

เพราะว่ารุ่นใหม่ ๆ ที่เราเห็นส่วนใหญ่

มาเร็ว มาอีรุ่นใหม่มา
ใบนี้นะใหม่นะแต่ก็ประมาณยี่สิบปี

แล้วอย่างนี้เนี่ยสีเขาก็ยังเป็นโครงสีส้มอยู่เนอะ

เขาต้องมีกรรมวิธีอะไรใดของเขา

มันมีแท้ไม่เปาะก๊อปด้วยใช่ไหมมันต้อง มาจาก ลำปาง ชา มละห้าร้อย
สิบห้านิ้วอะไรประมาณนี้ค่ะ

อืม แหม่ ตีราคาจำนำกันไม่ถูกเลยล่ะครับ

เรามีตัวเลขจากทางรายการบอกใบ้ให้ครับ
อย่างนี้นะ ราคาสูงสุดจะสามารถอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท

ราคาต่ำที่สุดเลยนะคือหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท
คิดว่ามันน่าจะอยู่ในหลักพันหรือหลักร้อย

หลักพันก็เป็นไปได้ หนึ่งพัน สามพัน
ห้าพัน หนูขายของเก่าไงหนูขายของมือสองอะ
หนูก็เลยคิดว่ามันต้องมีมูลค่า
สำหรับหนูห้าพันก็ไม่แรงไป
มันเทียบกับเวลาเนาะห้าสิบปี
เวลาไปโรงรับจำนำเขาถามไหมว่าใช้กี่ปี
เออก็ไม่แน่ อะ สามพัน

มันคิดตังค์ง่ายดิ
อย่างน้อยมันก็ต้องถูกศูนย์สักตัวหนึ่งหรอมั้ง

คุณยืนยันในราคานี้ใช่ไหมครับ

ยืนยันราคาชามตาไก่ด้วยเลขศู
หรือว่า สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ถูกต้องหรือไม่ไปดูกันครับ
คุณโบคิดว่าชามตราไก่นี้หากเอาไปจำนำ
จะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
หากเลขราคาถูกต้องทั้งหมดนะครับ
รับไปเลย ห้าหมื่น บาท
เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ

สามสามสาม เฮ้ย สาม

โอ๊ย

ไม่เป็นไรเนาะแจ็คพอตไม่ได้นะ ห้าหมื่น บาท
แต่ว่าตำแหน่งมีตำแหน่งที่ถูกอยู่
ตำแหน่ง สรุปนะคะตอบ
ถูกหนึ่งตำแหน่งนะคะได้เงินจำนำเพิ่มอีก สามพัน บาท
จากเมื่อกี้นี้นะคะ มีเงินสะสมอยู่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท
บวกอีก สามพัน บาทเป็น สองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ

ถ่ายของสำเร็จ
เราไปดูราคาจริงนะครับที่ได้จากหลงจู้นะครับ

ชามตาไก่ ที่เอามาให้ตีราคาวันนี้
จะมีความพิเศษคือเป็นยุคแรก
เป็นชามสมัยก๋วยเตี๋ยวเรือคลองรังสิต
อายุประมาณ ห้าหกสิบ ปีแล้ว
ตั้งแต่นู้นขายกันชามละห้าสิบสตางค์และหนึ่งบาท
ชามตาไก่ที่เอามาให้ตีราคาวันนี้

ราคาจำนำอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้า บาท

โบแล้วเงินที่ได้ไปจากรายการในวันนี้

ต่อก่อน เออ ไปซื้อสายไฟมาต่อ
แล้วก็จะได้ไปขอหม้อขออะไรเขามาอะไรอย่างนี้

แล้วก็สามีนะครับขอบคุณมากครับพี่หลง
ขอบคุณครับพี่หลงค่ะ

เปิดมาลุ้นกับพวกเราทุกอาทิตย์
เลขนี้มันโอ้โหมันอยู่ในหัวใจเราเหลือเกิน
เมื่อกี้นี่เนาะลุ้นกันยิ่งกว่าใช่

ผมนะฮะชายามิชัยแล้วก็น้องเบ้นพรชิตาเนี่ย
ติดตามเกมรับจำนำของเรามาโดยตลอด
แล้วก็มีเสียงเข้ามาแล้วนะครับจากที่ออกอากาศไปแป๊บเดียวเอง
บอกว่าสนุกจังแล้วก็ลุ้นจัง

ผู้รับจำนำของเราบอกเลยเด็ดดวงเหมือนเดิมค่ะ
เราเนี่ยมีผัวใช่ไหมเรามีผัวนะ อ่า
แต่ผัวเราเนี่ยเดินไปหาผัวของเมียใหม่

ขออนุญาตเอาเมียคุณมาเป็นเมียเราได้ไหมครับ

มีค่ะ อยู่ที่บ้านคนหนึ่ง
พี่ครับ ผมขอเมียพี่ให้มาเป็นเมียผมนะครับ

ถ้ามีศักดิ์ศรีห้าเอาเอง

ถูก

เจ็ดห้าสองศูนย์